เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ถึงเวลาแล้วแหละ
ที่เด็กในวงการบันเทิงต้องกลับบ้าน
แล้วก็กลับมาเรียนออนไลน์กันนะคะ
วันนี้เราเลยมีภาพน่ารักของซุปตาตัวจิ๋ว
ไปดูกันหน่อยว่าเมื่อต้องกลับมาเรียนออนไลน์กันที่บ้าน
อาการของแต่ละคนมันจะเป็นยังไง
กระซิบก่อนเลยนะคะว่างานนี้มีหาแน่
เลยค่ะคุณผู้ชมเริ่มกันที่บ้านแรกนะคะ
ฝาแฝดของคุณแม่โอปอลกับคุณพ่อหมอโอ๊ค
แจงโต๊ะเรียนกันแบบเด็กโตเลย

คุณพ่อเขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
พร้อมกับบอกว่าในที่สุดก็ถึงวันที่ทำการบ้านกันเองได้แล้ว
อ่านเองตอบเองส่งมาให้ตรวจเมื่อเสร็จ
นี่แหละค่ะเป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นพ่อนะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่าน้องอลินกับน้องอลันตั้งอกตั้งใจ
คือเขาเหมือนเป็นเด็กเรียนเลยเนาะตั้งใจเรียนมากนะคะตั้งใจทำการบ้านสุด
เสียงที่ได้ยินน้องอลันเขากำลังถามแล้วก็ตอบกับตัวเองอยู่
คือเป็นการฝึกฝนแล้วก็ทบทวนบทเรียน
ต่อให้ต้องเรียนออนไลน์ก็ต้องทำได้เหมือนกัน
น่ารักดีนะพี่แจ๊คเป็นการทวนตัวเองเนาะ
เหมือนพูดให้ตัวเองฟังเหมือนเวลาครูเขาพูดเราก็จะฟัง
แตงไทยลูกสาวของพ่อแจ๊สชวนชื่นนะคะ
โตขึ้นมาหน่อยปีนี้เนี่ยน้องเพิ่งไปเขียนไปเรียนที่โรงเรียนได้แป๊บเดียว
ก็ต้องกลับมานั่งเรียนออนไลน์กันที่บ้านอีกแล้วนะ
เราได้ยินเสียงการสนทนาของน้องแตงไทยกับคุณครูในคลิป
คุณผู้ชมบอกเลยนะว่าเก่งมากเวอร์ส่วนคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ไม่ใช่ใครค่ะคุณแม่แจง
น้องเรียนออนไลน์ก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่คอยนั่งประกบด้วยนะคะ

แต่แตงไทยก็ดูเรียนแบบสนุกสนานนะเนี่ยยิ้มตลอดเวลาเลยนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่ครอบครัวอารมณ์ดีครอบครัวของน้องออกู๊ดกับน้องออเกรส

ไม่รู้ไม่แน่ใจฟู้ดเนี่ยน่าจะเรียนแต่เก๊กเนี่ยกินหรือเปล่านะ
ลูกของพี่เปิ้ลนาคอนค่ะตอนนี้ก็ต้องอยู่บ้านเรียนออนไลน์เหมือนกัน
ช่วงเวลานี้ต้องขอทบทวนบทเรียนกันสักนิดนึง
ด้วยการมานั่งตั้งโจทย์บวกเลข
ในคลิปเนี่ยออร์เกรสเขารับบทเป็นคนตั้งโจทย์นะ
อะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่สามบวกห้าเป็นเท่าไหร่
แล้วก็ให้ออกูธพี่ชายเนี่ยเป็นคนตอบย้ำนะจ๊ะ
ออฟู้ดเนี่ยเป็นพี่แต่ว่าตัวเล็กกว่าออร์เกสเพราะออร์เกสกิน
คนที่ใส่แว่นเนี่ยเป็นพี่แต่นางตัวผอมนิดนึงตัวเล็กกว่า
ใช่แล้วค่ะซึ่งน้องออกูธเองเนี่ยพอน้องเกรทถามไปตอบได้หมดเลยนะ
หนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่สามบวกห้าเป็นเท่าไหร่ ค่ะ
และพอถึงเวลาที่น้องเกรสต้องเรียนออนไลน์ด้วยตัวเองบ้าง

หล่นลงไปเลยนั่นแหละคุณผู้ชมเป็นยังไงล่ะลีลาการเรียนออนไลน์ของน้องออร์เกรสโอ้ยใจคอพี่ไม่ดีเลยนะคลิปที่ถ่ายไว้มันก็สิ้นสุดแค่นี้แหละค่ะก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วงานนี้จะมีน้ำตาหรือเปล่า นะทีม

หลายคนก็เป็นห่วงว่าเออเนี่ย

ถึงได้แบบหัวเราะ คือนางดูคลิปตัวเองที่ตอนที่ล้ม
ตอนเรียนออนไลน์คลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
พอนางเห็นปุ๊บโอ้โหหัวเราะล้วนเลยนะคะ

เอาเป็นว่าเรื่องนี้สรุปได้เลยก็คือ
เกรสผู้ไม่เคยร้องไห้เมื่อเจ็บตัว
แต่จะร้องไห้เวลาเดียวตอนไหนรู้ไหมจ๊ะ

ตอนนางหิวถ้าไม่ได้กินก็คือโกรธมาก

ตอนนี้เรียนออนไลน์กันหลายบ้านเลย ใช่
เชื่อแน่ว่านะคะพ่อแม่ตอนนี้ก็แอบอาจจะ
วดหัวนิดนึงเนาะ ใช่มันก็ต้องนะนิดนึงเรียนรู้กันไปก่อน แต่แบบนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ
แต่ว่าเท่าที่ถามจูนมาบอกน้องไม่เป็นอะไรมากด้วยความที่เอาพูดตรงๆออร์เกสอึดนะเนาะ ใช่โอ้ยนางล้มแบบนี้บ่อยแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงหลายบ้านนะจ๊ะ